คุณผู้ชมคะตำรวจไทยเตรียมที่จะมีการประสานกับทางสถานทูตตุรกีนะคะ

กรณีที่ทางสถานทูตได้มีการโพสต์ข้อความผ่านเว็บไซต์
บอกว่าอยากจะให้ทางการไทยดำเนินคดีกับโรงเรียนสี่แห่ง
ที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรก่อการร้ายค่ะ
จากกรณีที่สถานทูตตุรกีประจำประเทศไทยได้เผยแพร่ข้อความผ่านเว็บไซต์ของสถานทูต
อิงประกาศเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม และ สามสิบเอ็ด สิงหาคม
เรียกร้องให้ทางการไทยดำเนินการกับโรงเรียนสี่แห่ง
ดำเนินกิจการในประเทศไทย
เนื่องจากอาจมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มก่อการร้าย
ขณะเดียวกันสถานทูตตุรกีก็ไม่รับรองวุฒิการศึกษาของนักเรียนที่มาจากโรงเรียนดังกล่าวด้วยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังไม่ได้รับการประสานเป็นลายลักษณ์อักษร
จากสถานทูตตุรกีประจำประเทศไทยค่ะ
ถ้าหากมีการประสานมาตำรวจไทยก็จะตรวจสอบว่าสถานที่ทั้งสี่แห่งตั้งอยู่ที่ไหน
เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายอย่างที่ถูกกล่าวหาจริงหรือไม่
นอกจากนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีการประสานกับประชาคมข่าวที่มีในไทยและต่างประเทศนะคะ
พร้อมทั้งประสานกับสถานทูตต้นทางและกระทรวงการต่างประเทศหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อตรวจสอบข้อความที่ถูกเผยแพร่อย่างละเอียดอีกครั้งว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่
พร้อมทั้งยืนยันว่าทางการข่าวของตำรวจได้มีการเฝ้าระวัง
และให้ความสำคัญเรื่องก่อการร้ายมาโดยตลอดอยู่แล้ว
ธิบดีกรมสารณิเทศและโฆษกระทรวงการต่างประเทศ

อย่านำโรงเรียนทั้งสี่แห่งไปเชื่อมโยงกับผู้ที่ถูกกล่าวหา
ว่าเชื่อมโยงกับกลุ่มก่อการร้ายของนายเฟตุลล้อกูเลน เพราะโรงเรียนทั้งสี่
แห่งเป็นสถาบันการศึกษาที่ถูกต้องตามกฎหมายไทย
และบุคคลที่ถูกกล่าวหามีสถานะเป็นเพียงผู้ถือครองหุ้นเท่านั้น
ไม่ได้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารหรือคณะกรรมการบริหารโรงเรียนแต่อย่างใดค่ะ
เสกได้บอกว่าขณะนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศได้ประสานงาน
เพื่อขอรับหลักฐานทางกฎหมายและหลักฐานที่เชื่อถือได้
แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้รับข้อมูลใดๆเพิ่มเติมจากทางสถานทูตตุรกีนะคะ
ซึ่งในเสกยังได้ยืนยันว่าการประกาศไม่รับรองวุฒิบัตรจากโรงเรียนทั้งสี่แห่ง
ของสถานเอกอัครราชทูตตุรกีจะไม่กระทบกับนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่
ส่วนจะกระทบต่อการรับรองวุฒิการศึกษาในประเทศอื่นๆด้วยหรือไม่
ขณะนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศกำลังดำเนินการตรวจสอบอยู่ค่ะ